ไปดูที่เชียงใหม่กันต่อนะครับ
กลุ่มผู้สูงอายุที่บ้านแม่กลางป่าปูเนี่ย
เขานำดอกซอมพอถ้าคนเหนือจะได้เคยได้ยินดอกซอมพอนะมาทัดหูเนอะนะครับ
แต่ว่าไม่ทัดหูเพื่อความสวยอย่างเดียวนะ
มีประโยชน์ตัวดอกสัมพอหรือว่าดอกหางนกยูงเนี่ยนะครับ
โดยคุณอาสมเขียวกองเด่นท่านอายุ เจ็ดสิบสาม ปีแล้ว
เป็นประธานกลุ่มผู้สูงอายุบอกว่า
ดอกซอมพอชวนผู้สูงอายุในหมู่บ้านแม่กลางป่าปูหมู่ที่หนึ่งตำบลดอยแก้ว
นี่จะเหนือคำกลางคำนะเนี่ย
ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นำภูมิปัญญาคนรุ่นเก่า
ด้วยการนำดอกสัมพอหรือว่าหางนกยูงไทย
ไว้ที่ข้างใบหูขณะนั่งทำงานจักษาน
ทำไมรู้ไหมคุณทัดไว้แบบนี้คนก็บอกอ้าว
เป็นป้อจายทำไมทัดดอกไม้อ้าวไอ้อย่างเป็นเจอี้นะฮะ
จริงแล้วดอกซอมพอเขาบอกว่า
สามารถป้องกันแมลงวันไม่ให้มารบกวนได้
ในขณะที่ทำงานเพราะว่าแมลงวันเขาชอบมาตอมตา
เออดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณตาหรือคุณยาย
ก็สามารถที่จะทัดหูแบบนี้ได้
คุณตาสมบอกว่าการนำดอกสมพรเหน็บไว้ที่ข้างใบหู
เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมานานนับพันปี
เนื่องจากในอดีตไม่มียากันยุงไงคุณ
ซึ่งกลิ่นหอมของดอกซอมพอหรือว่าหางนกยูงไทยเนี่ย
จะช่วยป้องกันแมลงวันได้เป็นอย่างดี
และจะนิยมใช้ในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ
จากดอกสมพอจะสามารถไล่แมลงวันได้แล้วนะครับ

สามารถนำไปใช้ในโอกาสต่าง
ทั้งงานบุญงานศพที่สำคัญ

หรือจะนำไปเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่สวยงามก็ได้เช่นกันนะครับ
โดยคุณวิทยาพรมบ้านสังผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
กลุ่มผู้สูงอายุกว่า๑๔๐คนที่หมู่บ้านแห่งนี้
มักจะรวมตัวกันทำเครื่องจักษานทำกิจกรรมจักษาน
และจะเก็บดอกสมพอที่หาได้ตามท้องถิ่น
เหน็บไว้ข้างใบหูแบบนี้เป็นประจำ
ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาสืบทอดกันมานะครับ
สัมพอก็หาได้ง่ายในท้องถิ่นแบบนี้นะครับ
แล้วก็ไล่แมลงวันได้แบบนี้ด้วยนะ อืม

ดอกไม้สวยเหมาะกับสาวงาม

ป้อจายทัดดอกไม้อ๋อเขามีประโยชน์ไล่ยุงไล่แมลง